ก่อนอื่นต้องบอกว่าอันยองฮัสเซโย

ว่าดิฉันหายไปไหนหายไปไหนหายไปไหนกลับมา
เขาบอกว่าคุณชนะคะคุณนินทาดิฉันว่าเยอะมาก

เขารู้สึกว่ารับไม่ได้เลยกับสิ่งที่คุณทำ
ดิฉันก็เลยจะมาแถลงข่าวว่าดิฉันหายตัวไปไหนมา
คุณไม่เหลือช่องว่างให้ผมได้แก้ตัวเลย

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไปไหนมาไม่ได้ไปอัพทรงอัพไซต์อัพหน้าอะไร
กลับมายังเป็นคนดีคนเดิมอยู่นะคะ
คืองานนี้เขาก็มีการจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี
ก็คือเป็นการจัดงานที่มีกิจกรรมหลายอย่างรวมอยู่ในนั้น
อันนี้ก็จะมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าของอาหารของไทย
อะไรดีเกี่ยวกับไทยเราก็จะนำไปเสนอในงานนี้ทั้งหมดเลยนะคะ
คือใบตองไปในฐานะของนักข่าว
ก็คือพาน้องยุวทูตวัฒนธรรมจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสอง ชุมชนนาคา
จังหวัดอุดรธานีไปร่วมเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะคะ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากสายการบินแอร์เอเชียและมูลนิธิไทยรัฐนั่นเอง
งานนี้นะคุณผู้ชมเป็นการจัดขึ้น
เพื่อฉลองครบรอบความสัมพันธ์ไทยเกาหลีใต้หกสิบปี
ซึ่งจริงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีใต้
มันยาวนานกว่านั้นตั้งแต่สมัยสงครามเกาหลีเลยนะคะ
แต่ว่าก็คือเป็นการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการนะคะ
ภายในงานอย่างที่บอกไปมีการออกร้านมีบูธกิจกรรมต่าง
แล้วก็มีการแสดงของน้อง

ยุวทูตวัฒนธรรมจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเก้าสิบสองนะคะ
อุดรธานีเขาก็จะมีเรื่องของดีของเด็ดประจำจังหวัดอุดรนะแต่ละอย่างนะคะ
โชว์นี้ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ที่ไปร่วมงานเป็นอย่างมากเลย
คือคนที่ไปร่วมงานก็มีทั้งคนไทยที่อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้
แล้วก็มีชาวต่างชาติชาวเกาหลีใต้เองก็ชื่นชอบ
เพราะว่าการแสดงชุดนี้เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์เห็นไหม

เป็นการแสดงที่แบบพิเศษมากเพราะว่าไทยกับเกาหลีเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้

การแสดงเนี่ยคือเรื่องของศิลปะมันไม่ได้แบ่งชนชั้น
มันไม่ได้แบ่งเชื้อชาติหรืออะไรเลย

แล้วก็ไฮไลท์พิเศษก็คืออาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีนะคะ
มีอีกสองบทเพลงเป็นบทเพลงพระราชนิพล
แล้วก็อีกหนึ่งบทเพลงเนี่ยก็จะเป็นเพลงคลาสสิกเลย
ก็คือเพลงเดือนเพ็ญร้องได้ไหม

เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอาราม
เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ
และข้างเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ธนิษฐ์
ที่เป็นนักเรียนทุนอยู่ที่เกาหลีใต้
คืออาจารย์เนี่ยบังเอิญไปเจอกับน้องคือนัดเจอกันนะคะ
แล้วก็เลยให้น้องร่วมบันเลงเพลงเดือนเพ็ญ
ไปพร้อมกันเห็นว่าเครื่องดนตรีไทยและดนตรีสากล

และนี่ก็เป็นการออกร้านต่างนะคะ
ของอาหารไทยของขึ้นชื่อของไทย
มีส้มตำเด็ดมาก
ส้มตำไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ขึ้นชื่อมาก
กำลังจะถามเลยว่าคนเกาหลีเขาชอบทานอะไรมากที่สุด

แต่ส่วนใหญ่ที่ดิฉันเห็นจะเป็นก๋วยเตี๋ยวกับผัดไทย

ใช่คือฝรั่งก็ชอบเกาหลีก็ชอบนะคะ
แล้วก๋วยเตี๋ยวจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ

สังเกตว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนเกาหลีนะ

มีการสาธิตการนวดแผนไทยด้วยนะคะ

แล้วก็โชว์แม่ไม้มวยไทยเป็นชาวเกาหลีใต้ขึ้นชกนะคุณ

มาศึกษาเรียนรู้เรื่องของมวยไทยเยอะมาก
ถูกต้องอันนี้ก็เป็นผลไม้ของไทย

เพราะว่ามะม่วงมังคุดมะพร้าวบ้านแพ้วเนี่ย

มะพร้าวบ้านแพ้วเป็นมะพร้าวที่รสชาติอร่อยมาก
และที่สำคัญอย่างที่บอกว่าดิฉันไปเจอแฟนรายการมาคุณ

วันนี้มาร่วมงานได้เดินดูงานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ

เห็นงานแล้วก็นึกถึงเมืองไทยครับ

แต่ละร้านก็อาหารไทยหรือของกินหรือบรรยากาศไทย
ก็ทำให้คิดถึงเมืองไทยครับ

เดินในงานเนี่ยชอบอาหารไทยอะไรมากที่สุด อ๋อก็

ดูแล้วสนุกครับแล้วก็ได้สาระครับ

แล้วก็เรื่องอาหารการกินของตลอดข่าวนี่
แบบทำให้เราคิดถึงเมืองไทยมากเลยค่ะ
เห็นไหม น่ารักมากคือพี่เขาบอกว่าอยู่เกาหลีมานานแล้ว โอ้โหน่ารักมากๆเลย
แล้วก็คิดถึงเมืองไทยมากได้ดูรายการตลอดข่าว
ทำให้รู้สึกว่าคิดถึงบ้านคิดถึงอาหารไทยรู้สึกอบอุ่นมาก
เอาล่ะไปงานนี้นะถือว่าครบเครื่องจริง
น้องใบตองก็ไปแล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ประเทศไทยนะ
ถูกต้องแล้วยังไม่หมดนะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีมาฝากคุณผู้ชม
ที่ไปร่วมงานมาอีกมีอีกเยอะเลยเดี๋ยวมาดูกัน